คุณผู้ชมส่วนเรื่องนี้ที่จังหวัดอ่างทองอะค่ะ
มีตัวเงินตัวทองอยู่ก็วิ่งข้ามแยกไฟแดงมา
แล้วก็วิ่งเข้าไปในร้านค้าค่ะ เจ้าของร้านเขาก็เลยแจ้งกู้ภัยให้เข้ามาจับกู้ภัยเป็นผู้หญิงค่ะ ไปจับโดยง่ายดายจับด้วยมือเปล่าด้วยนะ ทีนี้จังหวะพอจับได้ปุ๊บเนี่ยนะ อยู่ๆค่ะ ก็ร้องกรี๊ดออกมา ลั่นตกอกตกใจกันไปหมดเลยคนที่ไปช่วยกันจับ ไปเจอกิ้งกือค่ะ ทำไมอะ เกิดอะไรขึ้น อุ้ย เดี๋ยวก่อนนะ ตัวเงินตัวทองไม่กลัวจับด้วยมือเปล่าได้ สุดท้ายพ่ายให้กับกิ้งกือเออ ได้ ตัวเล็กๆด้วย เออเนี่ยแหละ
คุณผู้ชมมาดูกันค่ะเนี่ยค่ะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ร้าน
แค่ริมถนนนะคะสี่แยกไฟแดงหัวเด่นเลขที่บ้านนะ
เลขที่ร้านคือ หนึ่งร้อยสิบทับหนึ่ง หมู่สอง ตำบลหนองแม่ไก่
อำเภอโพทองจังหวัดอ่างทองเห็นไหมคะตัวเงินตัวทองเนี่ย
วิ่งเข้าไปพล่านอยู่ในร้านนี้เลยค่ะเดือดร้อนไปหมด
ทีมกู้ภัยก็ต้องรุดเข้าไปช่วยกันจับผู้เชี่ยวชาญจับสัตว์เลื้อยคลาน
ทีมนี้เป็นผู้หญิงค่ะผู้หญิงคนนี้ค่ะนี่นี่นี่

ไปดูจังหวะนี้กันหน่อยค่ะ ตกใจเลย ไม่ได้ก็ ตกใจเลย ไม่ได้ก็ เขี่ยดิเขี่ยดิ

จับจับปากอยู่นะตัวเงินตัวทองอยู่แต่ก็กรี๊ดแล้วก็กลัว
คือคนกลัวยังไงก็กลัวนะคะ โอ้คุณผู้ชมเอาไปไปสอบถามเธอนะคะ
หญิงสาวกู้ภัยคนนี้ค่ะเธอบอกว่าเธอจับมาหมดแล้วนะ
งูเงี้ยวเขี้ยวขอตัวเงินตัวทองเนี่ยเธอไม่กลัวเลย
ไม่กลัวสักนิดแต่สารภาพเลยค่ะที่กลัวสุดนี่ก็คือกิ้งกือ
เพราะเขาบอกว่าเขารู้สึกขยักแขยงทุกครั้งที่เจอกิ้งกือค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นตัวเล็กหรือว่าเป็นตัวใหญ่
อย่างตอนนี้แทบสติแตกไปเลยนะคะยังดีที่มือเนี่ยยังจับตัวเงินตัวทอง
เอาไว้แน่นไม่ยอมปล่อยเลยอะแล้วก็ช่วยกันผูกขาตัวเงินตัวทอง
เอาไปปล่อยได้สำเร็จนะคะ เออสรุปคือกิ้งกือมันมาจากไหน

จับหัวจับหางอุ้มเลยนะคะอุ้มไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
ชาวบ้านไม่พลาดไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ลงท้ายนะคะ
ด้วยเลขที่บ้านนะคะบอกไปแล้วตอนต้นเนี่ย
ร้อยสิบทับหนึ่ง หนึ่งหนึ่งศูนย์ทับหนึ่งเนี่ยนะคะ
อาจว่าเพราะเขาเชื่อว่าอาจจะมีโชคนี่
คุณพี่เธอก็รู้ดีนะคะ รู้รู้จังหวะมาจอดขายทันทีเลย
เจ้าของร้านบอกว่าตอนที่เขากำลังขายของอยู่ในร้านเนี่ยนะคะ
คุณชูชาติอินทโชธเนี่ยก็เจอตัวเงินตัวทองเนี่ย
ข้ามมาจากแยกไฟแดงตรงดิ่งเข้ามาในร้านเลยค่ะ
สุดท้ายก็เลยต้องแจ้งกู้ภัยนะคะจับไปปล่อยสู่ธรรมชาติอย่างที่เห็นไปค่ะ
แหมสยบมานักต่อนักสัตว์ทุกประเภทแล้ว
ขอวงเล็บไว้หนึ่งประเภทกิ้งกือไม่เอาจริง
คือคนจะกลัวก็กลัวจริง ใช่
เขาใช้คำว่าไม่เอาไอ้กือไอ้กือ
เรียกว่าไอ้กือแบบนี้นะคะ